ชุมนุมนะครับวันนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ค่ะ
นัดชุมนุมคาร์ม็อบตั้งแต่บ่ายๆคือความจริงทางเพจของธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ประกาศยุติการชุมนุมตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง ใช่ค่ะแต่ว่ายังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ
ที่ยังคงปักหลักชุมนุมกันโดยเฉพาะที่คุณผู้ชมเห็นภาพสดอยู่ณขณะนี้
หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะนี่คือแยกดินแดงก็คือจุดเดียวกันกับที่มีการชุมนุม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ็ด สิงหาคมนะคะที่จะมีการยืดเยื้อก็จะมาต่อเนื่องกันที่จุดนี้ล่ะค่ะ
แล้วผู้ชุมนุมบางส่วนก็มาถึงที่แยกดินแดงด้วย
โมงครึ่งประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วสำหรับทางแกนนำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมอยู่ตรงนี้นะฮะ มีการ มีเกิดเหตุเพลิงไหม้ป้อมจราจรตรงนั้นเกิดขึ้น
ซึ่งไม่รู้ว่าฝีมือของฝ่ายไหนนะ มีเสียงของกระสงกระสุนหรือว่า มีลูกของระเบิดปิงปอง ใช่ค่ะ
หรือว่าประทัดยักษ์อะไรก็แล้วแต่ก็มีเป็นระยะ
ใช่แต่ที่แน่ตามที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานก็คือจะเห็นควัน
นั่นก็คือแก๊สน้ำตาเดี๋ยวเราจะติดตามการรายงานจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ
ก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายตอนนี้อยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดง

คุณสิริวัลครับ สวัสดีค่ะคุณคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคะ
ครับตอนนี้คุณสิริวัลอยู่จุดไหนครับของพื้นที่ตรงดินแดง
ค่ะตอนนี้ทีมข่าวของเรานะคะอยู่ตรง แยกไฟแดงตรงดินแดงเลยค่ะ
ที่จะมุ่งหน้าไปทางหน้าสำนักงานปปศค่ะซึ่งทางฝั่งที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ
ฝั่งทางกลุ่มมวลชนของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้เป็นอยู่เป็นเป็นการรวมตัวในแนวหน้า
ซึ่งแถวของตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นนะคะก็จะตั้งแนวอยู่ตรงด้านหน้าสำนักงานปปศ.
ค่ะพร้อมกับรถฉีดน้ำค่ะคุณภาคภูมิครับ
แสดงว่าณขณะนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็มีทั้งกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็ตำรวจควบคุมฝูงชนที่พยายามเข้ามา
ระงับสถานการณ์ขอคืนพื้นที่ใช่ไหมฮะผมเห็นเป็น
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนภาพที่เราเรากำลังยิงตรงไปข้างหน้าตอนนี้นะคะ
พยายามที่จะฉีดน้ำเพื่อจะผลักแนวของทางกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้าแนวปะทะค่ะ
ให้ถอยร่นออกมานะคะซึ่งก็เป็นความพยายาม
หลายครั้งนะคะคุณภาคภูมิที่ทางตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยค่ะได้ มีการยิงแก๊สยิงปืนแก๊สยิงแก๊สน้ำตานะคะออกมาทาง
เข้ามาทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีรถฉีดน้ำ
ฉีดน้ำมาเป็นระยะค่ะเพื่อที่จะผลักผลักแนวของกลุ่มคนมวลชนที่ปะทะค่ะ ครับ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมภาพเราอาจจะสั่นหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรารวมถึงช่างภาพเนี่ยค่ะก็ต้องอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะก็จะเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะถอยร่นออกมาบางส่วน
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีการฉีดน้ำนะคะ
นอกจากการฉีดน้ำคุณสิริวัลคะเห็นบนฟ้าค่ะจากสองฝากฝั่ง
เหมือนจะมีการยิงอะไรขึ้นไปแล้วเป็นควันนะคะ
แล้วก็จะมีแสงไฟสีเขียวอันนี้คืออะไรบ้างคะ
คุณเขมสอน ก็จะเป็นเหมือนพลุพลุไฟอะค่ะที่ที่ยิงมาจากทางฝั่งมวลชนของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ที่จะยิงขึ้นฟ้านะคะแล้วก็ยิงไปในแนวราบอะค่ะ
แล้วก็จะพุ่งไปทางแถวตำรวจควบคุมฝุงชนแล้วก็จะแตกกระจาย
ก็จะเห็น แสงที่แบบพุ่งแบบกระจายเลยค่ะแล้วก็มีเสียงดังคล้ายประทัดนะคะ
แล้วก็ขณะที่ตำรวจเนี่ยก็มีการยิงแก๊สน้ำตาออกมา
ตอนนี้เราก็จะเห็นนะคะข้างหน้าเนี่ยละอองแก๊สน้ำตาก็จะเบาบางลงแล้วค่ะ ครับ
คุณสิริวัลครับถ้าดูจากภาพที่หน้าจอในขณะนี้เนี่ย
นั่นเท่ากับว่าคุณสิริวัลจะอยู่ด้านหลังของทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นมีจักรยานยนต์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ในพื้นที่ตรงตรงแยกดินแดงตรงนี้ฮะสามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้เนี่ย
ผู้ชุมนุมเขาอยู่กี่จุดฮะหรือว่ามีตรงจุดนี้จุดเดียว
ตอนนี้เนี่ยณสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะผู้ชุมนุมเนี่ยได้รวมกันอยู่
หน้าจุดนี้จุดเดียวนะคะตรงป้อมตำรวจแล้วก็ยาวไปจนถึง
ตรงแยกที่จะมุ่งหน้าไปทางสำนักงานปปศ.
กลุ่มผู้ชุมนุมก็กระจุกรวมตัวกันนะคะพร้อมกับกลุ่มขบวนรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝุงชนก็พยายามที่จะกระชับพื้นที่เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะควบคุมพื้นที่ค่ะตอนนี้นะคะมีการยิงแก๊สน้ำตาอีกรอบนึงแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
เห็นนะคะกลุ่มแก๊สน้ำตายิงมาตรงแนวปะทะด้านหน้า
แต่ว่าเป็นละอองกลุ่มควันที่จะไม่มากค่ะ ค่ะ สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดเลยค่ะคุณเขมสอน
คือก่อนหน้านี้เห็นบนสะพานข้ามแยกคนก็เยอะมากตอนนี้บนสะพานข้ามแยกเป็นยังไงบ้างอะคะ
บนสะพานข้ามแยกนะคะตอนนี้ก็มีมวลชนอยู่แบบเอ่อไม่มากนะคะแบบกระจัดกระจายค่ะ
เนื่องจากว่าทางฝั่งตำรวจ ให้เห็นจากตรง ตีนสะพานข้ามแยกทางฝั่งตรงหน้าสำนักงานปปสนะคะคุณเขมสอน
ถ้าจากสายตาของดิฉันถ้าสังเกตตอนนี้เนี่ยตำรวจควบคุมฝุงชนก็ได้มีความพยายามที่จะตั้งแถวเพื่อที่จะรุกเข้ามาบนสะพานเช่นกันค่ะ
มวลชนที่อยู่ตรงกลางสะพานนะคะ ไฟแดงพอดีเนี่ยค่ะก็จะอยู่กันไม่มากอะค่ะ ครับ
สิริวัลอย่างอย่างมวลชนที่ยังตรึงพื้นที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาได้บอกเป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายไหมครับ
ว่าเขาต้องการจะเคลื่อนขบวนไปไหนหรือว่าต้องการจะเรียกร้องอะไรตรงนี้หรือว่าจะแสดงสัญลักษณ์อะไรยังไงไหมฮะ คือ
เท่าที่เท่าที่เราสังเกตการณ์มาตั้งแต่ตอนประมาณสิบแปดนาฬิกากว่านะคะกลุ่มมวลชนก็มีการพยายามตะโกน ความไม่พอใจอะค่ะ
ในเรื่องของ การบริหารของรัฐบาลแล้วก็เหมือนเหมือนที่ผ่านมาค่ะคุณภาคภูมิก็มีการตะโกนนะคะแล้วก็ เหมือนประมาณตัดพ้อว่าตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่วันนี้เนี่ย
ก็เหมือนจะมีความพยายามที่จะทำร้ายประชาชนนะคะ อันนี้เป็นเสียงที่ทางกลุ่มมวลชนที่ตะโกนไปนะคะ ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้
ครับแต่ไม่ได้กำลังจะลุกคืบเพื่อจะเดินหน้าไปต่ออย่างเช่นถ้าเข้าเส้นวิภาวดีเนี่ย
ตรงนี้จะไปถึงตรงบริเวณค่ายทหารหน้าบ้านพักของ พลเอกประยุทธ์นายมนตรีตรงนี้
เขาไม่ได้จะไปต่อตรงนั้นใช่ไหมฮะ ดูจากสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยก็
ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะไปตรงนั้นได้แล้วค่ะคุณภาคภูมินอกจากว่าสถานการณ์วันนี้หากตำรวจสามารถกระชับพื้นที่
แล้วก็ลุกเข้ามาเนี่ยสถานเหตุการณ์ก็จะเหมือนเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือต้อนมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดไปทางอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะ
แล้วก็ขอคืนพื้นที่ตรงนั้นนะคะค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ
เราจะมีสองจอด้วยกันมุมขวามือเนี่ยค่ะ
คือจุดที่คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่นะคะ
ก็คือจะอยู่ด้านหลังของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือที่บริเวณหน้าปปศ.
แต่คุณผู้ชมเห็นอีกฝั่งหนึ่งไหมคะภาพฝั่งซ้ายมือเป็นแนวของเจ้าหน้าที่
ที่บริเวณแยกดินแดงเหมือนที่คุณสิริวัลรายงานเมื่อสักครู่นี้
เจ้าหน้าที่ก็ยืนเรียงแถวเป็นแนวกั้นเอาไว้
กลุ่มผู้ชุมนุมเอาไว้เพื่อที่จะกระชับพื้นที่
แนวของเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะคุณสิริวัลเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
แนวของเจ้าหน้าที่นะคะคุณเข็มมาสอน
จากเมื่อประมาณช่วงสักยี่สิบนาทีก่อนหน้านี้ดิฉันได้มีโอกาสไปสังเกตการณ์ตรงนั้นนะคะ
แนวของเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตั้งแถวแนวหน้านะคะ
เป็นชุดตำรวจควบคุมฝุงชนที่ถือโล่กำบังนะคะ
เป็นการตั้งแถวแนวหน้า แถวประชิด ขนานกับรถฉีดน้ำจีโน่ค่ะ
ส่วนแถวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตำรวจที่คอยจะต้อง มีการยิงแก๊สน้ำตาค่ะ
ก็จะมีคำสั่งจากผู้บังคับหมู่นะคะ
หากสถานการณ์ข้างหน้ามีการปะทะเดือดนะคะ
คุณสิริวัลจุดที่คุณสิริวัลอยู่ยังเห็นความวุ่นวายยังมีควัน
กลุ่มผู้ชุมนุมยังวิ่งไปวิ่งมากันอยู่

เห็นเห็นมีคนวิ่งแล้วก็เหมือนหามกันออกมาด้วยนะคะ

นี้ค่ะผู้ชุมนุมเริ่มวิ่งแล้วค่ะคุณเขมมาสอนค่ะ
เตอร์ไซค์

ค่ะค่ะตอนนี้เนี่ยมวลชนประชาชนบางส่วนนะคะ
ก็มีการวิ่งออกมาแล้วก็ขี่มอไซค์ออกมานะคะ

ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยได้มีการลุกเข้ามาหรือเปล่า
แต่ว่ากลุ่มประทะที่จะต้องเผชิญแนวหน้าค่ะ
วลชนแนวหน้าก็ยังตั้งแถว
เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับทางตำรวจอยู่อะค่ะ
เอ๊ะทางด้านหน้าตรงนู้น
ถ้ามองไปเนี่ยเป็นเป็นลักษณะไฟหรือว่าเป็นอะไรครับคุณสิริวัลครับ
พอจะมองเห็นไหมฮะคุณสิริวัลก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงสักประมาณ ห้าโมงกว่าเนี่ยมี

ตอนนี้ตอนนี้เหมือนจะมีการเผาอะไรบางอย่างค่ะคุณเขมมาสอน ค่ะ

เป็นตรงจุดแนวกั้นของทางฝั่งของผู้ชุมนุมใช่ไหมฮะที่

โอ้โห
คือเมื่อช่วงประมาณห้า โมงกว่ามีป้อมจราจรแถวนั้นถูกไฟไหม้ ใช่ค่ะ

ก็ดับดับไฟไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ มันมีเกิดขึ้นซึ่ง

เห็นไหมจะมีจักรยานยนต์กับผู้ชุมนุมบังอยู่ตรงนี้พอดี
ค่ะนี่คือที่บริเวณหน้าปปศนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นผู้ชุมนุมบางส่วนก็วิ่งถอยออกมา

แล้วเหมือนกับมีฮิ้วปีกออกมาท่านหนึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวรอให้คุณสิริวัลที่อยู่ในพื้นที่รายงานเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวที่เห็นตอนนี้เนี่ยโอ้โหควันไฟค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วไฟค่อนข้างจะลุกเยอะเลย
คือการทำงานของสื่อมวลชนในสถานการณ์การชุมนุมในช่วงเวลานี้เนี่ย
อย่างวันนี้ท่านผู้ชมได้ฟังการรายงานของผู้สื่อข่าวของเรา
มาตลอดทั้งวันในทุกช่วงข่าวเนี่ยนะฮะ
อาจจะได้ยินเสียงแบบลักษณะเหมือนกับไม่ค่อยเคลียร์อู้อี้อู้อี้หน่อย

เพราะว่าเราต้องใส่หน้ากากในการป้องกันแก๊สต่างด้วย
เพื่อความปลอดภัยของสื่อมวลชนในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
คุณผู้ชมดูสองจอคู่ขนานกันไปนะคะ
เพราะว่าจะได้เห็นความเคลื่อนไหวทั้งสองฝากฝั่ง
ทั้งทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมและทางฝั่งของเจ้าหน้าที่

เห็นไหมคะว่ามันเริ่มมีการขยับเคลื่อนตัวของเจ้าหน้าที่เล็กน้อยนะคะเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้ขยับอย่างรวดเร็วตอนแรก
เนี่ยเป็นแถวหน้ากระดานนี่ค่ะ ไม่แน่ใจ ว่าเกิดอะไร ขึ้นบ้างถ้าคุณสิริ วัลพร้อมรายงานเชิญนะคะ คุณคุณ เขมสอนคุณภาคภูมิคะขออนุญาตนะคะค่ะขออนุญาตนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นกองกองไฟเนี่ยควันไฟเนี่ยปะทุหนาขึ้นนะคะ
ก็เป็นการเผากลวยค่ะกลวยสีส้มที่เป็นการกั้นทางจราจรนะคะ
เนื่องจากว่ามวลชนเนี่ยได้มีการนำเอากลวยหลายกลวยนะคะไปกองรวมกัน
แล้วก็จุดไฟเพื่อที่จะ ป้องกันแนวปะทะนะคะ
อาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้ตำรวจได้เห็นวิสัยทัศน์

ควันสีดำตอนนี้ควันสีดำแบบขึ้นหนาแน่นมากเลยค่ะ
อย่างที่เราเห็นณภาพสดสดตอนนี้เลยค่ะครับค่ะ

สีดำดำเข้มเลยนะคะ

ด้านด้านหลังไฟด้านหลังกองไฟตรงนี้คืออะไรคะมีเจ้าหน้าที่อยู่ไหมคะ
มีแถวเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะคุณเขมมาสอน
แต่จับอยู่ในระยะที่ไกลนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมวลชน
เริ่มแตกครูแล้วนะคะน่าจะ เป็นการส่งสัญญาณมาทางจากตำรวจนะคะ ว่าได้มีการตั้งแถวรุกเข้ามาแล้วนะคะ
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็ได้แตกคืออีกรอบนึงค่ะ ที่ไฟไหม้อยู่นี่คือจุด

ก็คือทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเดินหน้ามาเรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับจุดตรงนี้เพียงแต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้
ที่เอากลวยยางสีส้มมารวมกันแล้วก็จุดไฟเผาตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเนี่ยคือนอกจากจะทำให้เจ้าหน้าที่อาจจะเข้ามาลำบาก
แล้วตรงนี้เนี่ย ถ้ามองจากฝั่งผู้ชุมนุมแล้วก็มองจากสายตาของเราเข้าไปเนี่ย

เจ้าหน้าที่เนี่ยเดินลุกประชิดขึ้นมาคืบหน้าขึ้นมามากน้อยขนาดไหน
แต่เรามีกล้องอีกจอหนึ่งให้ท่านได้เห็นนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่คุณสิริวัลรายงานไปตั้งแต่ต้น

ก็จะได้เห็นว่าหลังกองไฟตรงนี้ค่ะ
จริงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่มีรถฉีดน้ำอยู่

ยังฉีดน้ำเข้ามาในกลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่เลยนะคะ
ทีนี้พอมีการจุดไฟ
ก็ยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ที่ขยับไปใกล้
ไม่แน่ใจว่าไฟนี้เกิดจากอะไรนะคะ
เดี๋ยวรอแบบให้ชัดเจนก่อนเดี๋ยวเราจะรายงาน

ตอนนี้ผู้ชุมนมได้ทำการปรับหลักชุมนมอยู่บริเวณด้านบนสะพานที่จะข้ามไปยังอนุสาวรีชัย
และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำแนวกั้นมีเสียงดังท้ายปืนยิงสกัดสุ่มผู้ชุมนมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณสิริวัลไปดู

เรามีผู้สื่อข่าวอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับของ
พื้นที่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้นะครับ
คุณอภิวัฒน์สุยานางนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณอภิวัตรครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับ
ผมอยู่กับคุณเขมสอนด้วยนะครับคุณอภิวัฒน์ครับ
คุณอภิวัตอยู่จุดไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมอยู่แนวหลังเจ้าหน้าที่
บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ที่เลี้ยวขวามาจะข้ามสะพาน
เหลือเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการปักหลัก

เหลือเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ
ชัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำแนว

เสียงดังคล้ายปืนยิงสกัดกลุ่มผู้

มีการประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่อย่างต่อ
เนื่องซึ่งในตอนนี้อ่า
กำลังของเจ้าหน้าที่นะครับได้แตก

แก๊สน้ำตาที่ยิงไปครับ
เหลือเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ
ทางกลุ่มเจ้าหน้าที่เองเป็นเหตุ
ทำให้กลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ
เหลือเพียงกลุ่มเล็กคอยสกัด

นะครับ คือแสดงว่าการลุก
คืบเข้ามาของเจ้าหน้าที่แล้วยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปเนี่ย
ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนทิศมันพัดกลับเข้ามาก็

นี้ไปก่อน ใช่ครับผมตอนนี้
มีกองไฟเกิดขึ้นอยู่

เหลือเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ

ด้านบนสะพานนะครับ

เหลือเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการแตกกลุ่มออกมาแล้วนะครับ

ปลอดภัยนะครับซึ่งตอน
เจ้าหน้าที่กำลังประเมินสถานการณ์

ตลอดเวลาเลยคุณอภิวัฒน์มันคืออะไรบ้าง
เสียงดังอยู่ตลอดเวลาเลยครับคุณเขมมา
อนคาดว่าน่าจะเกิดจาก

คือเราก็ยังไม่รู้ว่าจากฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะแต่ว่าถ้าฟังจากคุณอภิวัฒน์เนี่ย
นั่นแสดงว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมีทั้งด้านบนสะพานและข้างล่างพื้นถนนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านล่างบริเวณภาคพื้นถนนเนี่ย
จะอยู่บริเวณแยกดินแดงเลี้ยวซ้ายไปยังแยกประชาสงเคราะห์นะครับ
จะมีที่อยู่ด้านล่างบริเวณนั้นอีกจุดหนึ่งครับผม
ค่ะหมายความว่าถ้าเจ้าหน้าที่จะไปดับไฟที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะ
ที่อยู่หน้าปปศนะคะคุณอภิวัตเจ้าหน้าที่
ก็คือจะต้องฝ่าผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมไปด้วยก็เลยยังไม่ได้ขยับเข้าไปถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านบนนะครับ
มีหินหรือว่าอะไรคอยเครื่องปลาลงมาใส่เจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะครับ

ไม่แน่ใจว่าด้านบนสะพานเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้ทั้งสองคนผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในสายทั้งคู่

คุณอภิวัตอยู่ในสายนะคะอยู่กับเราก่อน
เราค้างภาพเอาไว้เดี๋ยวไปที่คุณสิริวัล
คุณสิริวัลได้ยินไหมคะเพราะว่าเห็นความเคลื่อนไหวที่หน้าปปสตอนนี้
เมื่อสักครู่เห็นภาพกองไฟค่อนข้างชัดแล้ว
ตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน
คุณสิริวัลมีอะไรรายงานเพิ่มเติมที่หน้าปปศไหมคะ
เนื่องจากว่ามีการส่งสัญญาณกันนะคะให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ถอยออกไปในระยะนี้
มอเตอร์ไซค์ที่อยู่แนวหน้าค่ะได้มีการถอยร่นไปอยู่
กระชับมาอีกระยะหนึ่งก็ได้นะคะคุณเข็มมาสอนคุณภาคภูมิค่ะ
เพราะว่าแนวที่อยู่แนวปะทะด่านหน้าตรงนี้ค่ะก็จะไม่มีมวลชน
อยู่เป็นกลุ่มใหญ่แล้วค่ะจะมีประปรายแค่บางคนเท่านั้นนะคะ
ครับที่อยู่ด้านหน้ากองเพลิงนะคะ
เท่าที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสักอ่า
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะประมาณสักยี่สิบคนนะคะ ครับ
คือด้านด้านบนสะพานนี่คุณสิริวัลเห็นมีผู้ชุมนุมอะไรอยู่บ้างไหมฮะ
คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้มูฟมาอยู่ตรงใต้สะพานเลยค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
เพื่อที่จะดูให้เห็นในระยะของทางฝั่งผู้ชุมนุมที่อยู่แนวหน้าด้วย
แล้วก็ในระยะของทางฝั่งตำรวจด้วยค่ะ
เราก็จะเห็นแสงไฟทางฝั่งตำรวจนะคะแสงไฟจากรถนะคะรถจีโน่ค่ะ
มีอ่าที่จอดประจำการอยู่อะค่ะแต่ว่าก็ยังมีมวลชนที่
ยังประจันหน้าอยู่ด้านหน้าค่ะค่ะภาพในมุมของคุณสิริวัลจะชัดมาก
มันเป็นภาพกว้างด้วยคือตอนแรกจะเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ใกล้ใกล้กองไฟค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว นี่นี่ฮะ นี่คือด้านบนสะพานนะฮะ
เพราะว่าบนสะพานก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เตรียมจะขยับเข้ามา คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ตรงกองไฟก็ยังเห็นมีกลวยสีส้มที่โยนใส่เข้าไปในกองไฟอยู่เลยนะฮะ
นี่แสดงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงเหมือนกัน
พยายามจะขยับเข้าไป
โอ้โห ยังมีควันไฟอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คาดว่า นี่เห็นเหมือนมีมีรถเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับคุณสิริวัล
นี่ฮะ

รถฉีดน้ำแรงดันสูงมาถึงตรงจุดกองไฟแล้วคุณสิริวัลตอนนี้นะ
เพราะว่าเราดูจากภาพของช่างภาพที่อยู่กับคุณสิริวัลได้ถ่าย
ถ่ายภาพให้เราดูสัญญาณสดในตอนนี้นะครับ
แต่ก็ยังมีมอเตอร์ไซค์วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้นอยู่แถวกองไฟ
ให้คุณผู้ชมดูภาพศพไปเรื่อยนะคะ
หน้าปปศกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะ
ภาพมุมขวาก็คือที่หน้าปปสเนี่ยจะเป็นภาพที่อยู่ด้านหลังของกลุ่มผู้ชุมนุม

เดี๋ยวขอดูภาพจอใหญ่ของหน้าปปศหน่อยนะครับ
ตรงกองไฟที่เป็นกลวยยางสีส้ม ที่ทางฝั่งผู้ชุมนุมได้จุดเอาไว้

ช่างภาพพยายาม ถ่ายภาพให้ ใกล้ขึ้นก็จะเห็นนะคะว่ารถขยับเข้ามา แรงดัน สูง
ก็ต้องมาควบคุมเพลิงก่อนแล้วครับตรงนี้นะฮะ

ประปรายในส่วนนี้นะคะ ค่ะ

ตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นจากมุมจอนะคะทางซ้ายมือของดิฉันเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นแถวของตำรวจแล้วก็รถฉีดน้ำนะคะ
แต่ว่าทางที่อยู่ฝั่งขวาขวามือค่ะก็จะมีมวลชน อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ

แสดงว่าเขาถอยร่นไปอยู่ทางฝั่งขวามือของมุมจอ
มีการถือทงมีการถือ อุปกรณ์ต่างนะคะ

พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับตำรวจที่มีการกระชับ
แล้วก็เดินตั้งแถวลุกมาด้านหน้าค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกองเพลิงก็เริ่มที่จะ มอดลงเรื่อยแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่มีเชื้อเพลิงเนี่ยเติมเข้าไปค่ะ
ตำรวจเนี่ยอาจจะใช้จังหวะนี้ค่ะขยับแนวเข้ามา
แต่ก็ยังมีมวลชนแนวหน้านะคะที่ ยังคงเผชิญหน้าประจันหน้ากับทางตำรวจอยู่ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ

ตอนนี้รถฉีดน้ำที่จะพยายามดับไฟเข้าไปได้ใกล้ขนาดไหนคะ
ความเป็นไปได้ในการดับไฟกองเพลิงกองนี้ค่ะ
คือถ้าดูจากสายตาตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะขยับเข้ามาได้เลยนะคะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
เนื่องจากว่าก็ยังมีมวลชนของทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ

อย่างที่เราเห็นในภาพถ้าเป็นภาพจากกล้องของเราตอนนี้นะคะ
ก็จะเห็นมีกองเพลิงแล้วก็จะมีมวลชนอยู่หน้ากองเพลิงอีกทีนึงค่ะ
ครับ ก็อาจจะอาศัยการฉีดน้ำจากรถเข้ามา

หลังจากแนวด้านหน้าปปศแล้วนะคะไปอยู่ตรงสะพานลอย
ด้านป้ายอะค่ะป้ายบอกทางค่ะขยับแนวไปตรงนั้นแล้วค่ะ

ฝั่งซ้ายมือจอภาพของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็น กล้องของทีมข่าวของเราที่จะอยู่ด้านหลัง
คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงบีบแตรเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของคาร์ม็อบอยู่แล้วนะคะต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่าย
ก็จะส่งสัญญาณในลักษณะของการบีบแตรรถแบบนี้ค่ะ
สถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
คือวันนี้เนี่ยนัดชุมนุมคาร์มอบนะฮะ
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก็ไปหลายจุดบนถนนในกรุงเทพนะฮะ
แม้ว่าจะประกาศยุติการชุมนุมผ่านทางเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ
แต่ว่าก็ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับที่ยังอยู่ในพื้นที่แถวแยกดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
เดี๋ยวลองกลับไปที่คุณอภิวัฒน์นิดนึงคุณอภิวัฒน์คะยังอยู่ในสายนะคะ

ค่ะในส่วนของทางฝั่งเจ้าหน้าที่มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างเพิ่มเติมไหมคะ
ครับในจุดบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนี้นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทางผบได้สั่งให้เจ้าหน้าที่มาตั้งแนวเพื่อทำการ ป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ทั้งหมดสามกองร้อยด้วยกันได้สั่งตั้งแนวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากว่ามีกลุ่มบางกลุ่มนะครับ เข้ามาบริเวณซอยตลาดศรีวณิชนะครับ
บริเวณที่จะแยกไปยังซอยรางน้ำนะครับพยายามที่จะเข้ามาหาเจ้าหน้าที่อยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องสั่งตั้งแนวเพื่อป้องกันทั้งหมดสองด้านด้วยกันนะครับ
ด้านด้านที่หนึ่งก็คือที่เกิดเหตุที่ผมได้ได้กล่าวไปก็คือ
บริเวณทางข้ามไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็จุดที่สองที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่นี้
ก็จะเป็นจุดที่อยู่ในซอยตลาดศรีวณิชนะครับ
คือถ้าดูจากในภาพในกล้องของเราที่ถ่ายภาพมาณขณะนี้ที่ on air อยู่นะฮะคุณอภิวัตร
เหมือนกับว่าตำรวจเริ่มออกมารวมตัวกันอยู่ที่กลางถนนมาตั้งแถวกันอีกครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีคำสั่งจากผบร้อยครับ
ได้เรียกให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่ทุกกองร้อยมาตั้งแถวกันในขณะนี้ครับ
เจ้าหน้าที่กำลังมาตั้งแถวกันอยู่ครับผม
คุณอภิวัตอยู่กับเราเจ้าหน้าที่เริ่มตั้งแถวแล้ว
เราอยากรู้ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเริ่มขยับเริ่มถอยอะไรบ้างไหม

คุณสิริวัลยังอยู่ในสายกับเรานะคะ
เห็นทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเริ่มกลับมาตั้งแถวกันอีกรอบนึง
ทางฝั่งผู้ชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางฝั่งผู้ชุมนุมเหมือนจะมีการถอยออกมาแล้วนะคะ

ก็มีบางคนนะคะที่อยู่ทางฝั่งทางขวามือนะคะ
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะมีการเดินถือกลวยออกมานะคะ
เพื่อที่จะมาทางตรงป้อมตำรวจตรงแยกสามตรงสามเหลี่ยมดินแดงอะค่ะ
แล้วก็ก็ยังมีมอเตอร์ไซค์บางส่วนนะคะ
ที่ยังขับมาวนเข้ามาดูสถานการณ์อยู่ค่ะ
แล้วก็มีการตะโกนส่งสัญญาณกันนะคะ
ส่วนกองเพลิงเนี่ยค่ะก็มีการโยนกรวยจราจรเข้าไปค่ะ
ทำให้เกิด กองไฟปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีการประกาศนะคะเสียงประกาศจากตำรวจนะคะค่ะ
คือไฟยังไม่ดับเลยเนาะคุณสิริวัลเนอะ

ใช่ใช่ค่ะไฟยังไม่ดับแต่ว่าตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงตำรวจให้อ่า
เหมือนจะสั่งการบางอย่างให้ขยับแถวเข้ามาด้านหน้าค่ะคุณคุณเขมมาสอนค่ะ

ตอนนี้มวลชนก็แทบจะเหลืออยู่เหลืออยู่น้อยแล้วนะคะตรงจุดที่เราตั้งกล้องเจาะภาพอยู่นะตอนนี้ค่ะมีแค่ส่วนไม่มากนะคะจาก
ถ้าดูจากก่อนหน้านี้ค่ะที่ดิฉันได้รายงานไปประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามวลชนเนี่ยได้รวมอยู่กันตรงนี้เป็นจำนวนมากแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะถอยร่นออกมา
แล้วนะคะไปรวมตัวกันเพื่อที่จะ ไปทางถนนราชปารกนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ย ได้มุ่งตรงไปทางที่จะมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
ครับ สถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตั้งแถวอีกครั้งหนึ่งกำลังที่กำลังเดินหน้าเข้าไป
คงจะเป็นในจุดที่มีผู้ชุมนุมอยู่แล้วก็มีกองไฟตรงนี้อยู่นะครับ
นี่เหมือนเจ้าหน้าที่ก็กำลังขยับนะคะนี่ฮะไปเตรียมความพร้อม
เหมือนที่ทางคุณอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าผู้บังคับบัญชาสั่งมาแล้ว
ตั้งแถวกันอีกรอบหนึ่งเตรียมความพร้อมนะคะ
เดี๋ยวเราเกาะติดสถานการณ์ให้ตลอดแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่คงกำลังตั้งแถวแล้วก็จะลุกคืบเข้าไป